เอาใจสายรักสุขภาพกันหน่อยนะคะ จะพาไปทานอาหารสไตล์ฮาวายดั้งเดิม
เมนูนี้ชื่อแปลกหน่อยโป๊ะเกะนะคะ
เขาบอกว่ามันเป็นปลาดิบหั่นเป็นลูกเต๋าแล้วก็คลุกเคล้าเข้ากับผลไม้นานาชนิด
หรือว่าจะทานกับผักก็ได้นะคะทานกับข้าวก็ได้
ติดตามจากรายงานของคุณชดารัตน์โภคาธนวัฒน์
ปลาแซลมอนดิบหั่นเป็นทรงลูกเต๋าชิ้นเล็ก
นำไปคลุกเคล้ากับผักผลไม้ต่าง
เช่นมะม่วง ส้มโอ อะโวคาโด ราดด้วยซอส spicy mayo

ได้แรงบันดาลใจมาจากอาหารพื้นเมืองของชาวฮาวาย
ที่รับประทานกันมาเป็นร้อยปีแล้วค่ะ

เลือกส่วนผสมท็อปปิ้งและซอส
สร้างสรรค์เมนูที่ถูกใจเราเองก็ได้ค่ะ
โอเคมันคือที่ฮาวายครับ
หมายความว่าการหั่นปลา
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาหั่นโปเกะหั่นปลาให้เป็นเต๋า

แล้วพอพอมันมาเริ่มดังในเมนแลนด์
คืออ่าในแคลิฟอร์เนียของอเมริกาเนี่ยอ่า
มันมีคนหลากหลายมาก
เขาก็เลยเอามา มาผสมผสานด้วยผลไม้
เพื่อเพิ่มความกลมกล่อมของแต่ละเมนูไปครับ
เจ้าของร้านบอกว่าแนวคิดเริ่มต้นทำร้านอาหารสไตล์โพเกะ
เนื่องจากเคยใช้ชีวิตอยู่ที่รัฐแคลิฟอร์เนีย

และเป็นช่วงที่โพเกะกำลังได้รับความนิยม
จึงเกิดไอเดียนำเมนูโคเกะมาสร้างสรรค์

โดยเน้นคอนเซ็ปต์เป็นอาหารเพื่อสุขภาพที่มีความอร่อย
เมนูนี้ค่ะเป็นอีกหนึ่งเมนูขายดีของทางร้าน

แนะนำว่าให้ลองเริ่มจากทานเมนูนี้เลยค่ะ
เพราะมีส่วนผสมวัตถุดิบเกือบครบแทบทุกอย่าง

ว่าโปเกะสไตล์ไหนที่ใช่กับเราค่ะ
ทูน่าดิบและปลาไหลอยู่ในชามเดียวกันค่ะ
เมนูนี้ยังมีมะม่วงเป็นผลไม้ประกอบด้วย
หลายคนที่ไม่เคยลองอาจคิดว่า
ของขาวกับผลไม้ไม่เข้ากันใช่ไหมคะ

ไม่น่าเชื่อว่ารสชาติกลมกล่อมลงตัวมากค่ะ
ส่วนเมนูนี้เหมาะสำหรับคนชอบทานเผ็ดค่ะ
มีปลาทูน่ากิมจิกระเจี๊ยบย่างยำสาหร่าย
ราดซอสสไปซี่กิมจิลงไป
แซ่บจี๊ดจ๊าดสะใจค่ะ

ผลไม้เย็นๆ แนะนำเมนูอาซาอิโบเลยค่ะ
ใช้อาซาอิผลไม้ที่มีสารต้านอนุมูลอิสระสูง
นำไปปั่นรวมกับสับปะรดและผลไม้ตระกูลเบอรี่
เย็นเจี๊ยบถูกใจแถมดีต่อสุขภาพ
คือจริงๆแล้วเนี่ยอาหารที่มีเพื่อสุขภาพ
หลายคนอาจจะคิดว่ามันรสชาติมันอาจจะ bland จืดหรือไม่อร่อย
ก็อยากจะมาลองให้มาทานที่ร้านเราดูนะครับ
เพราะว่าร้านเราเนี่ยธีมของร้านจริงๆแล้วเนี่ย
แล้วก็มีคุณค่าทางสารอาหาร
เพื่อสุขภาพของคนไทยด้วยนะครับ
เปิดให้บริการทุกวันจันทร์ถึงศุกร์
ตั้งแต่เวลาแปดโมงครึ่งถึงสามทุ่ม
และวันเสาร์ตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงครึ่งถึงบ่ายสามโมงค่ะ
ชดารัฐโภคธนวัฒน์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน